ที่จะประสบความสำเร็จก็มีหลายๆองค์ประกอบนะคะ
อย่างถ้าเป็นสินค้าก็ต้องมีเรื่องของคุณภาพสินค้า

จะทำให้ลูกค้านั้นมีความจงรักพักดีต่อแบรนด์

อย่างสินค้าเกษตรนะคะก็คือปุ๋ยตราภูเขาไฟ

ได้รับความนิยมจากลูกค้าภาคการเกษตรนะคะ
แม้ว่าต้นทุนการผลิตจะเพิ่มสูงขึ้นแล้ว
แต่ว่าปุ๋ยตาภูเขาไฟนี้ก็ยังคงรักษาลูกค้าเก่า
ลูกค้าก็ยังคงเลือกใช้ปุ๋ยนี้อยู่นะคะ
จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
โรงงานผลิตปุ๋ยของบริษัทวันวิมล
จะเดินสายการผลิตปุ๋ยอินซีและปุ๋ยเคมี
เมื่อเข้าสู่ฤดูทำการเกษตร
โดยจะผลิตปุ๋ยสูตรต่างๆตามใบสั่งซื้อของลูกค้า
ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีสิริสัจจะสูตร สิบหก แปด แปด ตราภูเขาไฟเร่งให้ราก
ปุ๋ยเคมีสิริสัจจาสูตร สิบห้า สิบห้า สิบห้า ตราภูเขาไฟ ช่วยให้ผลผลิตสมบูรณ์
ปุ๋ยเคมีสิริสัจจะสูตร สิบหก สิบหก แปด เหมาะสำหรับข้าวในนาภาคอีสาน
ซึ่งมีกำลังการผลิต สองร้อย ตันต่อวันค่ะ
ปุ๋ยทั้งหมดคิดค้นวิจัยจากห้องแล็บของบริษัท
พร้อมได้รับการรับรองมาตรฐานมอกเป็นเครื่องการันตีว่า
ปุ๋ยที่ผลิตได้คุณภาพ
ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเรารับวัตถุดิบมาเนี่ยเราก็เข้าห้องวิจัยเลย
ห้องแลบของเราเรามีห้องวิจัยห้องแลบของเราเองนะคะ
เริ่มรับวัตถุดิบ จนกระทั่งเข้าไปผลิตเป็น product ออกมาเป็นสูตรต่างๆ
ที่เห็นนะคะเป็นสูตรต่างๆออกมาเนี่ย
เราก็มาวิเคราะห์อีก จนได้คุณภาพตามสูตรที่เราต้องการค่ะ

มีมาตรฐานทุกทุกทุกสูตรค่ะ
เราเน้นในเรื่องคุณภาพมาตลอดนะคะ
ตั้งแต่เปิดบริษัทมาจนณทุกวันนี้เรายืนหยัดอยู่ได้ด้วยคุณภาพค่ะ
เราเน้นเรื่องคุณภาพ เรามีมาตรฐานของคุณภาพเราอย่างสูงมาก
กว่า ยี่สิบ ปีของการดำเนินธุรกิจ
ปัญหาที่พบเจอเป็นประจำคือภัยธรรมชาติทั้งฝนแรงและน้ำท่วม
รวมถึงภาวะเศรษฐกิจโลกอย่างราคาน้ำมัน
ที่มีผลต่อการดำเนินธุรกิจทำให้ต้นทุนภาคการผลิตสูงขึ้น
อุปสรรคที่เราทางบริษัทได้พบเจอมาตลอดเวลา ยี่สิบ ปีนะคะ ก
อย่างเช่นเมื่อสองปีที่แล้วเกิดภาวะภัยแล้งใช่ไหมคะ
เกษตรกรก็จะใช้ปุ๋ยน้อยลง
เศรษฐกิจโลกคือภาวะน้ำมันขึ้นราคาใช่ไหมคะ
ก็ทำให้วัตถุดิบของบริษัทเราอะราคาขึ้นด้วยค่ะ
ทำให้ต้นทุนของเราก็สูงขึ้นด้วย
แต่บริษัทวันวิมลยังคงรักษามาตรฐานการผลิตสินค้า
ทำให้ลูกค้าเก่ามีความจงรักพักดีต่อแบรนด์สูง
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นลูกค้าในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ขณะเดียวกันลักษณะการขายก็จะเป็นการให้สินเชื่อลูกค้า

การมีแหล่งเงินทุนสำรองจากธนาคาร
ทำให้บริษัทมีเงินใช้จ่ายหมุนเวียน
ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราก็เป็นลูกค้าเงินเชื่อลูกค้าเครดิตนะคะ
ทางบริษัทเราก็ได้การ support ของธนาคารกรุงเทพมาตลอดเวลา
ตั้งแต่เริ่มตั้งโรงงานมาเลยนะคะ
เป็นแหล่งเงินทุนแหล่งทุนสำรองของบริษัทมาโดยตลอดค่ะ
การมีลูกค้าสินเชื่อเรื่องของการบริหารจัดการเงิน
รวมถึงดอกเบี้ยเป็นสิ่งสำคัญ
ด้านที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรม
บริหารลูกหนี้และกระแสเงินสดให้ดีค่ะ

ว่าเรามีความพร้อมในเรื่องความเสี่ยง
เรื่องของกระแสเงินสดเท่าไหร่ นะครับ
เรามีเงินทุนสำรองอยู่ประมาณเท่าไหร่

อย่างธุรกิจของปุ๋ยภูเขาไฟ

เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกหนี้เนี่ยอยากให้มองเขาเหมือนลูกค้าคนหนึ่ง
นะครับเราต้องบริหารเขาอย่างเช่นว่า

มีเกษตรกรมากมายที่เข้ามาขอสินเชื่อกับเขา

ทุกธุรกิจนะครับต้องมีการคัดกรอง

ด้วยการทำสินค้าเพื่อเปิดตลาดให้กว้างมากยิ่งขึ้น
เคมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวี รายงาน